คุณผู้ชมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะมีอุบัติเหตุนะคะ
รถโดยสารปรับอากาศสาย ห้าหนึ่งหก ชนชาวต่างชาติเสียชีวิตที่หน้าวัดบวรนิเวศ
แต่ว่าคนขับรถปอกับกระเป๋ารถปอคันนี้ค่ะบอกว่า
ชาวต่างชาติคนนี้เหมือนพยายามจะกระโดดมาแล้วก็นอนให้ให้รถทับอะ
แล้วก็มีคนเห็นเหตุการณ์คนอื่นนะคะเขาก็บอกว่า
ชาวต่างชาติคนนี้เหมือนกับพยายามจะกระโดดให้รถทับ
อยู่สักพักนึงแล้วนะแต่รถคันอื่นที่เป็นรถเก่งรถเล็กเนี่ยหลบทัน
ก็เลยไม่ชนแต่พอเป็นรถใหญ่รถเมย์รถปอแบบนี้
เขาหลบไม่ทันเนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบโมงเช้าวันนี้นะคะ
ตำรวจสนชนะสงครามได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีรถโดยสารปรับอากาศชนคนเสียชีวิต
บริเวณหน้าวัดบวรนิเวศเขตพระนครก็ไปตรวจสอบ
รถโดยสารคันนี้เป็นรถโดยสารปรับอากาศสายห้าหนึ่งหกสีขาวน้ำเงิน
ก็วิ่งระหว่างเทเวศบางบัวทองอะค่ะรถก็จอดอยู่กลางถนน
ล้อหลังด้านซ้ายมีร่างชายชาวต่างชาติอายุประมาณสามสิบปี
ใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ค่ะ
จากการตรวจสอบภายในตัวผู้ตายไม่มีเอกสารอะไรเลยนะคะ
มีเงินอยู่ประมาณสองร้อยยูโรแล้วก็มีเงินไทยจำนวนนึง
จากการสอบถามคนขับแล้วก็กระเป๋ารถนะคะ
เขาก็บอกว่าเขาก็ขับรถมาตามเส้นทางปกติ
พอมาถึงจุดนี้จู่ผู้ชายคนนี้วิ่งออกมาจากข้างทาง
แล้วก็ลงไปนอนกลางถนนเหมือนกับตั้งใจนอนให้รถทับ
แต่รถปอเบรกไม่ทันรถใหญ่แล้วก็ระยะกระชั้นชิดมาก

เห็นพอเห็นว่าเหยียบเราก็จอดเลย ยังไงก็เอาไม่อยู่ ตอนที่เรามาเขานอน

เขาเห็นรถเมย์มาประมาณสองเมตรได้
นอนเลย แต่เช้าน่ะเขาวิ่งวนมา ตั้งแต่เช้า
รอบให้รถเล็กเหยียบอะคือว่า เขาไม่เหยียบ แล้วเราไม่ไม่ทันนะเรารถใหญ่เราหลีกไม่ทันบอกตรงๆเลย ใช่ อืม ชนแล้วเขาก็กิ้งมากับรถ ไปจากด้านนี้ เราก็เลยชน อ๋อแล้วก็ลาก

เขาเล่าให้ฟังว่าชายชาวต่างชาติคนนี้ค่ะ
เดินข้ามไปข้ามมาตรงนี้ตั้งแต่เช้าแล้วเหมือนกับพยายามที่จะให้รถชน
แต่ก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่จะเป็นรถเก๋งไงคะรถเล็กเขาก็หลบทันบีบแร่ใส่หักหลบอะไรกันไป
แต่ว่ารถปอสายห้าหนึ่งหกเนี่ยค่ะคือเขาบอกว่ารถใหญ่ด้วย
กระโดดมาข้างหน้ากระชั้นชิดด้วยก็เลยเบรกไม่ทันจริงก็เลยชนไป
พอชนไปเนี่ย ผู้ตายเขาก็เหมือนกับกระเด็นนะคะล้อหลังของรถทับร่างแล้วก็ลากไปกับพื้นด้วย
คนขับเบรกรถลงไปดูแล้วก็ไม่ได้หนีไปไหน รอพบเจ้าหน้าที่ ครับ
ตำรวจก็นำตัวคนขับรถและพนักงานเก็บค่าโดยสารไปสอบปากคำที่โรงพักนะคะ
แต่ก็มีการตั้งข้อหาอยู่ดีค่ะข้อหาก็คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ส่วนศพชายชาวต่างชาติคนนี้ตอนนี้อยู่ระหว่างสืบหาญาติหรือเพื่อน

ก็ต้องแจ้งข้อหาไว้ก่อนนะใช่ค่ะแล้วก็ไปว่ากันในการพิสูจน์ทราบกันอีกทีหนึ่งนะครับ